คุณผู้ชมค่ะขอความร่วมมือช่วยกันดูหน่อยนะคะ
ว่ารถทัวร์คันนี้เป็นของบริษัทไหน
แต่ที่แน่เป็นสายอีสานทำไมต้องขอความร่วมมือ
เพราะว่ารถทัวร์คันนี้ค่ะไปก่อเหตุขับรถปาดหน้ารถกระบะ
ไม่ใช่ปาดหน้าแล้วไปต่อนะปาดหน้าแล้วจอดขวางแบบนี้เลยอะ
แล้วคนอื่นเขาจะได้ใช้ถนนเหรอแบบนี้
แล้วเท่านั้นไม่พอนะคะมีคนสามคนลงมาจากรถทัวร์
แล้วมาเนี่ยเห็นไหมด้านข้างเนี่ยเข้ามาที่ด้านข้างของรถกระบะ
แล้วกระหน่ำชกชกไปที่คนขับรถกระบะซึ่งเป็น คุณ ลุงจาน ทอง
คนที่ขับรถตามมาเขาเห็นเหตุการณ์ท่าไม่ดีแล้ว

คลิปนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมเห็นนะรถบัส
บอกหน่อยเป็นสีขาวน้ำเงินหมายเลขทะเบียน
กรุงเทพมหานครมีสติ๊กเกอร์ติดด้านหลังรถว่าสวัสดีอีสาน
แต่ด้านข้างมองเห็นไม่ชัดเพราะว่ารถกระบะเนี่ยขวางอยู่นะคะ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมีผู้โดยสารนั่งมาเต็มคันรถค่ะ
ต้องเห็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมดคือเหตุการณ์เนี่ยเป็นการขับเบียดกัน
แล้วก็มีการปาดหน้ารถกระบะเป็นรถกระบะป้ายแดงนะ
แล้วก็มีผู้ชายสามคนลงมาจากรถทัวร์น่าจะเป็นพนักงานประจำรถนั่นแหละ
มาที่ด้านข้างฝั่งคนขับของรถกระบะ
แล้วก็รัวหมัดชกไปที่คนขับรถกระบะเขาบอกไม่ยั้งเลย
แล้วหลังจากนั้นขึ้นรถทัวร์ขับออกไปหน้าตาเฉยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเห็นคลิปคลิปนี้แล้วติดต่อไปที่คนโพสต์เลย
คนโพสต์นะคะเป็นว่าที่ร้อยโทธนรัฐงอบโพและนายกันตพลพันภักดีค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้ประมาณตีสามนะพี่ขออภัยนะคะ
บ่ายสาม เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาเขาไปกับเพื่อนสองคนนี่แหละไปพร้อมกัน
ขับรถมาตามถนนเลี่ยงเมืองผ่านหน้าบขศแห่งที่สามนะคะ
ซึ่งรถของตัวเองขับมาอยู่เลนซ้ายเลนขวามีการติดตั้งเสาไฟฟ้า
จังหวะนั้นค่ะรถทัวร์คันนี้มาแล้วขับมาเลยขับมาเบียดใกล้ใกล้
แล้วก็ใช้ความเร็วเบียดแซงขึ้นไป ก่อนที่รถทัวร์จะขับไปปาดหน้ารถกระบะ
แล้วก็ปรากฏเป็นคลิปเลยทุกอย่างเกิดขึ้นชุลมุนวุ่นวาย
และหลังจากนั้นรถทัวร์คันนี้ซึ่งมีผู้โดยสารนั่งมาเต็มคันรถ
ก็ขับต่อไปค่ะตัวเองหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นลงจากรถเลย
เพราะว่าเป็นห่วงคนขับรถกระบะเข้าไปถามคนขับรถกระบะอ้าว
เป็นชายสูงอายุมากับเมียค่ะคุณลุงคุณลุงเป็นอะไรเนี่ย
เรื่องมันเกิดขึ้นยังไงคุณลุงเล่าให้ฟังว่า
ผู้ชายทั้งสามคนที่ลงมาต่อยคุณลุงหาว่าคุณลุงเนี่ยขับไปปาดหน้าก่อน

ลุงเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วคุณลุงชกถูกชกหน้าบวม
ไปแจ้งความไหมไปโรงพยาบาลไหม
แล้วก็ขับหายไปเลยสรุปเหตุการณ์นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เกิดขึ้นอย่างเดียวคือรอยฟกช้ำบนใบหน้าคุณลุง ฟังเสียงคนที่เห็น
รู้สึกตอนแรกรู้สึกว่าการขับรถในลักษณะที่บาดขับบาดเสียวนะครับ
อย่างเงี้ย มันเป็นรถโดยสารสาธารณะที่ต้องรับผิดชอบกับ กับชีวิตคนต้อง
ต้องไม่รู้กี่สิบคนบนรถ นะครับ เขา เขา หักเพื่อจะขวางถนนอะ
ถ้ามีรถอีกเลนหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วผมว่าเบรกไม่ทัน
อันนี้รถมันห่าง ครับ อืม ที่ ค่ะยังไงต่อคะ อัน อันแรกครับ อันที่สองก็คือ พนักงานบริการไม่ควรจะมีพฤติกรรมแบบนี้
เขาพูดถูกหมดเลยอะคุณ พนักงานบริการไม่ควรจะมีพฤติกรรมแบบนี้ใช่
และพฤติกรรมแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อคนหมู่มากนะคะ
หลังคลิปนี้ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปประชาชนแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลยค่ะ
จำนวนมากเลยนะแล้วก็บอกว่ารถทัวร์ขับในลักษณะนี้มันน่าจะดูหวัดเสียวเกินไป
พนักงานบริการไม่ควรจะมีพฤติกรรมแบบนี้เห็นไปในทิศทางเดียวกับคนที่เห็นเหตุการณ์เลยนะคะ
รวมถึงการใช้รถใช้ถนนต้องมีน้ำใจต่อกัน
แต่ก็ตามเอาผิดได้ไม่ยากหรอกทะเบียนชัดเจนนะ หนึ่งห้าขีดแปดสี่สี่สี่นะครับ ใช่